ไปดูฟอร์มของทีมวอเล็กบอลชายหาดทีมชาติไทยครับ

เอสโคล่าชิงชนะเลิศแห่งเอเชีย

เกมที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด
สรัญญาและสุดกับสิรินุชขาวฟองชุดสีเหลืองทีมไทยหนึ่งนะครับ
ก็เอาชนะฮ่องกงสองไปสองเซตรวดครับ
ต่อสิบสาม และ ยี่สิบเอ็ดต่อแปด นะครับ
ส่วนเกมที่สองไทยหนึ่งนั้นยังฟอร์มดีต่อเนื่องนะครับ
เอาชนะศรีลังกาสองไปได้อีกก็เข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายในฐานะแชมป์กลุ่มครับ

ก็มีจตุพลแสนยุทธกับมรุเดชบุญเต็มครับ

เอาชนะคาซัคสถานไปสองเซตรวดครับ
ยี่สิบเอ็ดต่อสอง และ ยี่สิบเอ็ดต่อสาม ก็เข้ารอบ สิบหก ทีมนะครับในฐานะแชมป์กลุ่มด้วยเช่นกันครับ
ซึ่งทางด้านพันธาเอกทวีปทองกำเนิดหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมหญิงก็พอใจฟอร์มการเล่นทั้งสี่ทีมนะครับ
แต่ทั้งนี้ยังต้องปรับในเรื่องของการควบคุมการเล่น
ส่วนอาการบาดเจ็บที่ข้อเท้าขวาของสิรินุชขาวฟองหรือว่าน้องออนนะครับ
ก็จะเน้นให้คุมทักษะให้ดีเพื่อป้องกันการเคลื่อนที่ครับ
ตามความรู้สึกผมก็คือน้องเนี่ยเขาจะกังวลเกี่ยวกับอาการบาดเจ็บของเขา
ทำให้เขาไม่กล้าเล่นไม่กล้าเคลื่อนที่นะครับก็คือพยายามที่จะ
พยายามที่จะให้เขาไม่คิดถึงอาการบาดเจ็บของเขามากนักนะครับ
เราก็จะต้องให้เพื่อนคู่คู่บัดดี้ของเขาเนี่ยช่วยในการเล่นนิดนึงนะครับ
เพราะว่า เวลาเวลาผู้เล่นบาดเจ็บก็จะมีความกังวลจะมีความกดดันนะครับ
สำหรับในรอบ สิบหก ทีมนะครับ ทีมวอลเลย์บอลชายหาดของไทยเนี่ย
ประเภทชายและประเภทหญิงอย่างละ สี่ ทีมเนี่ยก็ผ่านเข้าสู่รอบนี้กันหมดทุกทีมนะครับ
แข่งขันในวันพรุ่งนี้ครับจะเริ่มแข่งขันในเวลาแปดนาฬิกาติดตามเทปบันทึกภาพการแข่งขันได้
ในเวลาเที่ยงคืนถึงตีสองทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง นะครับ